สำหรับไทยรัฐเจาะประเด็นประเด็นแรกวันนี้ไปดูก่อนเลยนะคะ
เรื่องของเหตุผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดเพชรบุรี
เขาได้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนเก้ามมจ่อยิงภรรยาตัวเอง
ขณะที่ตั้งท้องได้ถึงเก้าเดือนแล้วก็อ้างบอกว่า
เป็นการยิงตัวตายนะคะอย่างไรก็ตามผลการผ่าพิสูจน์เนี่ย
ก็ชี้ชัดค่ะว่าแย้งกับคำให้การ
ตอนนี้ตำรวจก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ
ซึ่งเจ้าตัวยังคงให้การปฏิเสธนะคะ สาเหตุของเรื่องนี้จะเกิดจากอะไร
แล้วใครที่เป็นคนพูดเท็จไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
วินาทีตำรวจชุดสืบสวนสภ.ชะอำนำกำลังพร้อมหมายจับไปแสดงตัว
ต่อนายชัยราชวัฒน์เพ็งแสงหรือป้อมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด
ตำบลห้วยทรายเหนืออำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
หลังก่อเหตุใช้ปืนเก้ามมยิงภรรยาท้องเก้าเดือนเสียชีวิต
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ เจ็ด สิงหาคม ก่อนจะจัดฉากว่า
ภรรยาตัวเองนั้นฆ่าตัวตายซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดแย้งต่อความเป็นจริง
ญาติฝ่ายหญิงสาวผู้เสียชีวิตนั้นคาใจ
ก่อนนำมาซึ่งการพิสูจน์ความจริงเริ่มจากผลการชนสูตรศพ
ขัดแย้งต่อคำให้การของนายป้อมที่อ้างว่าเมียสาวของเขา
เอาปืนยิงกรอกปากตัวเองก่อนกระสุนทะลุหัว
แต่ผลชนสูตรของแพทย์นิติเวศพบวิถีกระสุนเข้าที่กระหม่อมทะลุด้านหลัง
และอีกสิ่งหนึ่งที่ญาติสงสัยว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่การฆ่าตัวตาย
คือในป้อมยืนกรานไม่ให้นำร่างเมียสาวไปชนะสูตร
อีกทั้งยังเร่งให้ทำพิธีกรรมชาปนกิจโดยทันที
การแถลงข่าวของตำรวจสภ.ชะอำหลังเข้าตรวจค้นบ้านที่เกิดเหตุ
รวมถึงสอบปากคำพ่อของในป้อมทุกคนในบ้านอ้างไปในทิศทางเดียวกันว่า
ในวันเกิดเหตุนั้นในป้อมได้ออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนรวมสามคน
ก่อนกลับมานั่งดื่มต่อที่โต๊ะหน้าบ้าน
กระทั่งการสังสรรค์ร่วงเลยข้ามไปเช้าของอีกหนึ่งวัน
นางสาวรุ่งทิพย์แสงจันทร์เมียสาวท้องแก่

นำมาซึ่งการทะเลาะกันระหว่างผัวเมีย
ป้อมอ้างว่าหลังจากนั้นนางสาวรุ่งทิพย์
เกิดความน้อยใจวิ่งเข้าไปในบ้าน
หยิบปืนมาก่อเหตุยิงตัวตาย
และนี่จึงเป็นข้อกังขาของครอบครัวนางสาวรุ่งทิพย์
ที่ยืนยันว่าผู้ตายไม่ได้มีภาวะเครียด

เขาบอกว่าเขาเป็นคนพาน้องไปโรงพยาบาล

คิดว่าเป็นไปไม่ได้ว่าน้องเราจะมีแบบอารมณ์กล้าหารขนาดที่ว่าจะฆ่าตัวเองตายอะค่ะเพราะว่าเขาไม่มีแบบนั้นเลย
เขาไม่มีอารมณ์แบบที่ว่าใจเด็ดเดี่ยวอะไรขนาดนั้นเพราะว่าปืนเขาก็
เขาก็ไม่เคยจับนะคะเพราะว่าที่บ้านก็ไม่มีปืนไม่มีอะไร
แต่ทางสามีผู้ตายเขาบอกว่า

บอกกันเป็นปากต่อปากค่ะ
ปากต่อปากว่าผู้ชายคนนี้ไปทำผู้หญิงท้องได้ห้าเดือน
แล้วก็ทางครอบครัวเขายินดีที่จะอะไรนะ

อดคล้องกับเพื่อนร่วมงานของนางสาวรุ่งทิพย์
ที่ไม่เชื่อว่าเพื่อนสนิทจะฆ่าตัวตาย

ปัญหาครั้งนี้เกิดจากตัวนางสาวรุ่งทิพย์

ก่อนจะทำให้ปัญหาบานปลายขึ้นหรือไม่

นางสาวรุ่งทิพย์เคยถูกทำร้าย
หน้าและลำตัวฟกช้ำมาทำงานหลายครั้ง

จากนี้ยังคงจะเดินหน้าหาความเป็นธรรม

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน